มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีไปออกงานนะคะ
แต่ว่าออกงานต้องเปิดตัวให้ปังหน่อย
ปังอย่างไรเปิดซิงเกิ้ลใหม่ของตัวเองนะคะ
เป็นซิงเกิ้ลที่เจ็ดแล้วของนายกรัฐมนตรี
ฟังชื่อเพลงกันหน่อยในความทรงจำเนื้อหาย้ำเตือนประชาชน
อย่าลืมความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ให้ทำดีต่อไปให้หาทางออกให้กับประเทศหน่อย
เนื้อหาเป็นอย่างไรดนตรีเป็นแบบไหน
คำร้องเป็นแบบไหนฟังพร้อมกันค่ะ
ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร ไม่ซ้ำเดิมคำตอบอยู่ในใจ
ให้ดี ที่กินที่นอนแผ่นดินของ
แฟนคลับของลุงตู่ก็น่าจะไปโหลดกันนะนะ
แต่ทีนี้ว่ามีคนแซวว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
เพลงนี้ค่ะคือมันยังไม่เป็นจริงเลย
ย้อนเวลาไม่นาน ย้อนไปดูเนื้อหาของเพลงเก่า
แต่ลักษณะของเพลงของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันแต่เนื้อหาก็จะแตกต่างกันไป
นี่เป็นบางท่อนบางตอนที่คุณผู้ชมได้ฟังไป
ย้ำชื่อเพลงอีกหนึ่งครั้งหน่อยในความทรงจำค่ะ
เป็นเพลงลำดับที่เจ็ดแล้วของผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เนื้อหาก็คือย้ำเตือนให้นึกถึงความทรงจำของประเทศไทย
ที่เคยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันในแต่ก่อนเนี่ยนะคะ
ดังนั้นขอให้ทุกคนลืมเรื่องเหล่านี้ไป
ทำเพื่อประเทศไทยหาทางออกให้กับประเทศไทย
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำเหมือนเก่า
บทเพลงในความทรงจำเปิดครั้งแรกเมื่อเช้านี้
ขณะที่อยู่ในงานนี้คือพลเอกประยุทธ์ไปเป็นประธานในงานมหากรรม
แสดงผลการดำเนินงานโครงการตามแนวทางประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ซึ่งผลเอกประยุทธ์กล่าวยืนยันตอนหนึ่งว่าเรากำลังเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะ
ไม่ใช่การขายฝันถ้าฝันแล้วไม่ทำก็เป็นไปไม่ได้
ส่วนการเลือกตั้งครั้งหน้าต้องได้นายกที่ดี
และวันนี้ที่พูดไม่ใช่เพราะเป็นนักการเมือง
แต่พูดในฐานะนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนี้
ซึ่งเป็นห่วงประเทศฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับให้ให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่าเอาอะไรมาพันกับอะไรทั้งสิ้นเป็นเรื่องของการทำงานที่ต้องทำให้ได้ทั้งหมดให้ถูกความสงบเรียบร้อยไม่ว่าจะเรื่องของการเลือกตั้งในเรื่องของการพิธีบรมราชาภิเษกในเรื่องของการขับเคลื่อน
มันต้องไปด้วยกันได้สิครับ อะไรที่มันมีปัญหาก็ปรับกันไปแก้กันไป
ไม่ใช่ว่าเออมันจะมันจะไปจะตายกันซะทั้งหมด

แล้วผมก็ไม่ต้องการจะยืดเยื้ออะไรเพราะว่าผมก็เหนื่อยเต็มทีแล้วพูดแบบเนี้ย
ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของการเดินหน้าหาเสียงของแต่ละพักกันหน่อยนะคะ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะมันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะคะ
คือฝากหนึ่งเนี่ยพรรคเพื่อไทยฝากหนึ่งเนี่ยพรรคพลังประชารัฐวันนี้เขาลงพื้นที่ไปพร้อมกันนะคะ
แต่ไปคนละจุดไปหาเสียงที่จังหวัดพยาวค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพักเพื่อไทยคือ
สักประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะจู่ก็
อบจจังหวัดพยาวเนี่ยทำหนังสือถึงพรรคเพื่อไทยบอกว่า
สถานที่ที่พักเพื่อไทยจะใช้ปราศัยหาเสียงก็คือสนามกีฬาอบจของจังหวัดพะเยาเนี่ยใช้ไม่ได้นะ
เพราะมันเป็นสถานที่ราชการนะ
ก็เลยทำให้พักเพื่อไทยเนี่ยวันนี้สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เข้าไปหาเสียงที่บริเวณภายในสนามนะคะ
ก็เลยปักหลักหาเสียงกันบริเวณหน้าสนามตรงนั้นแหละค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้มันก็มีคำถามตามมานะคะว่าเอ๊ะทำไม ฝั่งอบจของจังหวัดพยาวเพิ่งรู้เหรอคะ
ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสถานที่ราชการแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่พรรคเพื่อไทยเขาจะลงพื้นที่ไปหาเสียง
คำถามมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะถามว่าทำไมก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาส่งหนังสือขออนุญาตทำเป็นลายลักษณ์อักษรไปตั้งแต่สี่มกราคม
โอ้ย ค่ะ เพื่อให้พิจารณา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พิจารณาหกวันแต่วันนี้ไม่ใช่สิเมื่อคืนนี้เพิ่งรู้ตัว ว่าอบจ.เจ็ด แปด เก้า ค่ะ พะเยา เป็นสถานที่ข้าราชการห้ามใช้หาเสียงนะคะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะพรรคพลังประชารัฐวันนี้หาเสียงใกล้ๆกันเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะหาเสียงได้นะคะได้ใช้สถานที่นะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นสถานที่ของเอกชน อ๋อ
นำโดยนะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งทางภาคเหนือของพรรคพลังประชายัตนะคะก็รู้แล้วนะคะบอกว่าได้ใช้สถานศึกษาของภาคเอกชนเปิดตัวผู้สมัครสสพะเยาเขตสาม
โดยมีชาวบ้านเนี่ยมาร่วมฟังการปราศัยครั้งเนี้ยสักประมาณ๓๐๐๐ขออภัยประมาณ๕๐๐๐คนพูดตัวเลขผิดเดี๋ยวแฟนคลับของภาคพลังประชารัฐจะมาถล่มดิฉันอีกนะคะเอาใหม่มีชาวบ้านไปร่วมฟังปราศัยของภาคพลังประชารัฐตามตัวเลขของนักข่าวรายงานคือ๕๐๐๐คนนะคะแต่สิ่งที่วันนี้นักข่าวเนี่
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สำคัญดูแลงานด้านความมั่นคงของประเทศด้วยนะคะไปถามเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ได้ใช้พื้นที่สนามกีฬาอบจ.พะเยาในการหาเสียง วันนี้นะคะพลเอกประวิตรบอกว่าไม่รู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนหมายถึงว่าอบจ.พะเยาเขาทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะคะอะคุณผู้ชมฟังฟังเสียงบิ๊กป้อมกันหน่อยค่ะ
ทีนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่แฟนคลับของพรรคเพื่อไทยเองแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองเขาฝากถามมานะคะ
มันกี่มาตรฐานสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เพราะถ้าเกิดว่าย้อนไปดูเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐเองก็ใช้พื้นที่ริมบึงกว้านพะเยา
ซึ่งเป็นส่วนรับผิดชอบของเทศบาลจังหวัดพะเยา ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ราชการเหมือนกัน ใช้ในการหาเสียงคำถามคือ ค่ะ
เนี่ยแบบนี้มันกี่มาตรฐานหรือมันไม่มีมาตรฐานเลย
ก็ระบุว่าเป็นสถานที่ราชการเหมือนกัน คนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้อะเอาเป็นว่าพลเอกประวิตรบอกว่าไม่รู้นะคะ ค่ะ ค่ะ ไม่ชี้ด้วย